ดอมอาจจะไม่ได้ไม่ถึง ไม่ถึงทำไม
เพราะข่าวนี้ทั้งยาวและทั้งใหญ่ครับ

การบรรทุก ที่นนทบุรีครับ
ไปดูยาวไหมใหญ่ไหมดูดิ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ขณะรถกระบะบรรทุกรังโฟมฮะ

พี่เบิร์ตยาวใหญ่แล้วมันก็ขาวอะอันนั้น

คือข่าวนี้อยากจะให้ดอมอ่านนี้ยังไงเออนะครับ

โมงเช้าวันที่สามกรกฎาคมครับ

พลเมืองดีนะครับมอบหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้ตำรวจสภบางศรีเมืองไปตามตัวซิ

ซูบิชิไตตันทะเบียนจังหวัดราชบุรี

เป็นเจ้าของรถต่อมาสิบโมงครึ่ง
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพี่จีรพัฒน์เข้าไปนี่เอาดู

ยาวจริงขาวด้วยนะขาวด้วยนะ

พี่จีรพัฒน์เข้ามาถึงโรงพักมาเสียค่าปรับ
เขาก็ยอมรับว่าโหพี่
คุณตำรวจพี่นักข่าวพี่เห็นใจผมดิ

เขาอ้างบอกว่ารังโฟมมันเบาใช่ไหมพี่
ถ้าบรรทุกน้อยมันไม่พอค่าจ้างผม

เคยถูกจับในคดีลักษณะเดียวกันมาแล้ว

นะครับแล้วก็ยังมากระทำผิดซ้ำอีกจึงแจ้งข้อหาบรรทุกยื่นยาวนะฮะ
อ่ามันอาจจะไม่เคยได้ยินบรรทุกยื่นยาวและมีความสูงเกินกว่า
กฎหมายกำหนดและปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนรถ
ก็เลยเรียกมาชำระค่าปรับต่างกรรมต่างวาระในสองข้อหา
เรียกปรับเป็นเงินตอนแรกบอกพันสี่ แต่พันสี่คุณผู้ชมครับ อืม
จากผู้ต้องหากระทำผิดในข้อหาเดียวกันสองครั้ง
ทำไมจะ ลดเหรอจะลดเหรอคุณตำรวจเปล่าเบิร์ตปรับเป็นสองเท่า ซ้ำปะเนี่ยอืม
จากพันสี่เป็นสองพันแปดครับแล้วฝากเตือนเลยนะ
รถเรียกบรรทุกสิ่งของต้องปฏิบัติตามกฎหมายก็คือขนาดบรรทุกฟังนะฟังนะ
ขนาดบรรทุกด้านข้างต้องไม่เกินจากตัวรถ ด้านหน้าต้องไม่เกินจากหน้ารถ
ด้านหลังอะด้านหลังสองเมตรครึ่งนะ นะครับด้านหลังยื่นได้
ไม่เกินสองเมตรครึ่งแล้วความสูงอะความสูงพี่อย่าวัดจากกระบะนะครับพี่นะ
ต้องวัดจากพื้นถนนต้องวัดความสูงจากพื้นถนนสูงไม่เกินสามเมตร
ส่วนประชาชนถ้าพบเห็นถ่ายรูปไปแจ้งความลงพักท้องที่ได้เลย
แสดงว่าใหญ่ยาวขาวไม่ได้ดีเสมอไป อืม อะใช่ใช่นี่แหละฮะ
ผิดกฎหมายนะ เออเล็กสั้น คือพี่บอกว่าพี่ได้เที่ยวละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ แต่ถ้าเที่ยวนั้นพี่โดนจับพี่โดนปรับแพง เออ
แพงกว่าที่พี่จะได้ค่าจ้างอีกนะ อันนี้ สองพันแปดร้อย ใช่ไหม
รอบสองอะ ครับ เนี่ยลองคิดดูให้ดีครับพี่ครับ ฟังน้องบอกหน่อยไหม
เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะ เอ บอกว่าเล็กสั้นขยันทำงานก็ดีเหมือนกัน
นี่ไงก็เลยรีบเปลี่ยนอ่านอ่านข่าวอื่นไปไงครับ